ที่มีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

พ่อที่ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องของครอบครัว
แต่เขาก็ไม่เคยท้อและขอสู้สุดลมหายใจ

ชื่อเล่นแอมอายุสามสิบสามปีครับ

ก็มีตัวผมแล้วก็มีแม่บ้านครับชื่อพลอย

เหมาอาจจะเป็นต่อเติมบ้าง

ซ่อมหลังคาตัดย่า
ทำสวนทุกอย่างครับที่ได้เงินครับ

แล้วหลังจากว่างจริงผมก็จะหาเก็บพวกเศษไม้

มาจุนเจือภายในครอบครัวครับให้มันผ่านไปต่อวัน

ผมไปทำงานเนี่ยลูกจะเป็นคนช่วยผมตลอดครับ

ซึ่งมันก็เป็นงานที่หนักสำหรับเขานะครับ
แต่เราไม่มีตัวเลือกเราไม่มีทางเลือก
แฟนผมทุกวันนี้อยู่บ้านคือเขาก็

คอยดูแลลูกเรื่องอาหารการกิน
ก็เคยทำงานโรงงานนะคะ
แล้วก็ พอ มาตั้งคันก็เลย ออกมาอยู่บ้านค่ะ

พอถึงเวลาเด็กเขาก็ยังช่วยทำงานบ้าน
ออมกับอิงเขาก็จะช่วยล้างจาน
ช่วยกันสองพี่น้องแล้วก็อย่างออมเขาก็จะหุงข้าวได้

ส่วนตัวเราก็จะดูแลน้องเล็ก
ผมเวลาไปทำงานเนี่ยเราก็จะทำงานหนักในคนเดียวตลอด
แต่วันหนึ่งเนี่ยมันมันฝืนไปมากเนี่ย
เรารู้ตัวเองแล้วว่ามันมันเริ่มจะเสื่อมลงทรุดลงนะครับ
ก็คือหัวเข่าผม ตามข้อตามอะไรอย่างนี้
บางทีถ้ามันไม่ไหวจริงก็ต้อง ทิ้งของ ลงนั่งเลยครับ

หลังจากที่นั่งพักแล้วถ้ามันรู้สึกดีขึ้นผมก็ต้องกลับไปทำต่อครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุนะครับก็คือ เนื่องจากว่าทำงานคนเดียวนะครับ
วันนั้นทำงานไม้แล้วทีนี้เราต้องใช้เครื่องจักรตัด
แต่ด้วยความที่ว่าเราล้า เราเหนื่อยบวกกับมันร้อน

ไปถึงวันคุณหมอเช็คแล้วก็บอกว่า
แผลเนี่ยมันถากเอ็นถากกระดูกไปนะครับ
คือต้องเย็บปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ
กลับมาก็คือ เช็คตัวเองว่าไหวไหมมันไหว

เช้าวันต่อมาเนี่ย ผมก็ยังไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ
โดยใช้เทปพันสายไฟเนี่ย คือรัดให้มันแน่นๆให้มันกระชับมือเราไว้
แล้วก็ไปทำงานต่อ
เวลาหนูเห็นพ่อทำงานเหนื่อย หนูสงสารพ่อ
เวลาพ่อกลับบ้านมาเหนื่อยหนูก็จะเหยียบหลังให้พ่อ
บางทีก็เอาน้ำไปให้

แล้วก็หาตังค์ให้พวกหนูกินด้วย
ก็ในทุกวันนี้ก็เพาะต้นไม้ขาย

หาต้นไม้อย่างนี้มาประดับอย่างนี้อย่างนี้

มันเป็นแนวทางที่ว่าเราควรทำได้เอง

แต่ทีนี้ทุนที่เรามีเนี่ยมันไปต่อไม่ได้จริง
มันมีไม่พอกับที่เราอยากจะให้มันเป็นไปอย่างนั้นจริงครับ
ช่วงหลังเนี่ยที่ทำให้ครอบครัวผมถึงภาวะที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือโควิด
งานมันหายไปการถูกจ้างมันหายไป

เราก็เหมือนถูกปิดไปด้วยครับ
ในวันนั้นเนี่ยครอบครัวผมทั้งครอบครัว เหลือตังค์อยู่แค่ยี่สิบบาท
เรามีกับข้าวเหลือแค่ไข่ใบเดียว
แล้วก็ให้เมียพาสี่แบ่งลูกๆกินจากน้ำปลา
ตัวเราเนี่ยตำพริกกับเกลือกินคลุกกับข้าว
เพื่อให้มันมีแรง กินให้มันอิ่มแค่นั้นเองครับ

มึงควรให้เขากินแบบนี้เหรอนึกในใจเรานะ

เราก็อยากจะให้เขาพักอะค่ะ

ถ้าพักแล้วเราจะเอาอะไรกินอย่างนี้

เราก็ได้แต่ทำกับข้าวให้เขากินอย่างนี้ค่ะ

ทุกวันนี้ก็ ก็อยากบอกว่า
ก็รักเขาตลอดแล้วก็เป็นห่วงเขา
ก็พร้อมที่จะสู้ไปกับเขาตลอด
ที่ผมมีกำลังสู้ได้ทุกวันนี้

จากเหนื่อยเนี่ยเห็นหน้าพวกเขามีรอยยิ้มแล้วอะไรแล้ว
มันความเหนื่อยตรงนั้นมันมันหายไป
อยากบอกว่ารักเขาครับ

เขาคือกำลังใจที่สำคัญสำหรับผม
ผมเคยคุยกับแม่บ้านไว้ครับว่า

เป็นร้านส้มตำพ่วงข้าง เร่ขายตามตลาดนัด

แล้วก็ ลงทุนเพาะต้นไม้ขายให้มันจริงๆจังๆอะครับ
คือผมรู้สึกว่าจากการที่ผมออกไปตลอดรับเหมาเขาเนี่ย

อย่างหนึ่งผมอาจจะได้ดูแลลูกด้วย

ผมอยากเอาทุนนี้มาบำรุงบ้านให้มันเสร็จนะครับ
เพราะว่าบ้านผมในตอนนี้
จริงแล้วมันก็มีแค่เสากับหลังคา

จากนั้นเราก็แค่เอาสังกษีมาแปะ

ให้มันพอได้บางแดดบางฝนไปวันนะครับ

ก็คืออยากให้คนที่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงเนี่ย
ได้ปลอดภัยครับ เวลาที่เรายังไม่กลับ

ก่อนโควิดแอมทำอาชีพอะไรครับ
เอ่อผมก็รับจ้างทั่วไปครับผม
พวกทำสวนเดินไฟบ้างทำหลังคาบ้าง
อย่างนี้ครับจะได้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาท

เศษอะไรที่ว่าเขาทิ้งอะไรแล้วอย่างเงี้ย

ด้วยความที่ว่าเราเร่งรีบกับเวลาด้วย

มันมันร้อนพี่แล้วก็มันล้า

มันฉลับบิดเข้าหากัน
เข้าที่เส้นตรงนี้ตรงนิ้วเกือบนิ้วชี้
ที่เห็นเป็นที่แผลเป็นนั่นใช่ไหม

มีรอยแผลเป็นอยู่นะฮะเป็นแผลยาวเลย

ตอนนี้ผมทนปวดไม่ไหวนะครับ
ก็เลยต้องตัดสินใจไปโรงพยาบาลนะครับ

คุณต้องเย็บนะเพราะว่าแผลคุณสาหัสนะ

ก็สรุปแล้ววันนั้นก็เย็บ ไปสิบเข็ม

ก็เช็คตัวเองครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไหว

มันต้องไปอะพี่เพราะว่าถ้าไม่ไป
แล้วรายได้ในวันต่อวันนี้มันมันไม่พอ
มันไม่มีให้ครับมันไม่มีให้กับครอบครัว
รายได้คือวันต่อวันเลยเหรอครับแอม

คุณต้องทนทำงานแบบนั้นอยู่อีกกี่วัน

ทำจนหายครับทำจนแผลหายเลย
เดือนคือไม่ได้หยุดเลยคุณผู้ชม

ช่วงก่อนโควิดจริงแล้วมันมีงานบ่อยมากใช่ไหมแอม
มีทั้งอาทิตย์คือเราไม่ขาดนะครับ
เราสามารถเราสามารถกะเกณฑ์รายได้ได้ครับ
ตอนนี้พอมีโควิดเข้ามาล่ะครับ
งานชิ้นไหนหายไปก่อนเลยอันดับแรก

งานจ้างจากทางรีสอร์ทบ้างจากทางบ้านบ้างอย่างนี้

ตอนนั้นคุณทำยังไงกันนะครับเอารายได้ที่ไหนกัน

ที่ว่ามันหาเงินได้ครับ
ปลูกต้นไม้บ้างเอาเก็บเก็บเศษไม้มามั่งอย่างนี้ครับ
อะไรก็ได้ให้มันได้รายได้มาจุนเจือครอบครัวครับ
เห็นบอกว่าบางวันเนี่ยเด็กน้อยอะครับ
ตัวเล็กก็ต้องกินนม

แล้วมันเหลือนมอยู่ที่บ้านเนี่ยสามกล่อง
ซึ่งมันเป็นมันเป็นนมหมดอายุ

เพื่อให้เขาหายร้องให้เขาอิ่มไปก่อน
แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ลองชิมแล้วว่า

ก็เอาลูกมีอย่างนี้แล้วนะ

แอมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
กับภาวะเศรษฐกิจเริ่มกลับมาได้มั้งยังจ๊ะ

หัวเข่าผมมันมันเริ่มเสื่อม

ถามมันไหวไหมมันไหวพี่ด้วยภาวะที่ผมก็กังวลด้วยว่าถ้าวันนี้ผมไม่ทำเต็มที่เนี่ยผมกลัววันนึงนะ ถ้าผมหมดลมไปก่อนที่ว่าจะเขาจะสบายเนี่ย

ทำทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว
เหนื่อยจนสายตัวแทบขาด สงสารค่ะก็อยากจะบอกเขาว่า รักเขาเป็นห่วงเขา แล้วก็พร้อม
เขาไปตลอดในวันข้างหน้าค่ะ ออมสิน เคยวิ่งเข้าไปหาพ่อแล้วถาม

เคยค่ะ เคยเหรอลูกเหรอทำไมหนูถึงวิ่งเข้า

พ่อแล้วถามแล้วลูกหนูเห็นอะไรลูก เพราะว่าหนูสงสารพ่อค่ะ หนูไม่อยากให้พ่อไปทำงานคนเดียวค่ะ

ก็หอมแก้มพ่อบ้างกอดพ่อบ้างค่ะ

ล่ะคุณรักออมสินมากแค่ไหนครับรักลูกมากแค่ไหน
ปริมาณข้าวไม่ได้พี่ว่าบอกรักมากแค่ไหนครับ
แต่ลมหัวใจลมหายใจผมแลกได้จริงๆ
น้องอิงเห็นคุณพ่อเหนื่อยไหม

เอาน้ำไปให้พ่อกินแล้วก็กอด
ไหนทำยังไงลูกลุงไม่เห็นเลยน่ะ

หมายที่มาเกมต่อชีวิตของเรานี่

ก็คือจะเอาไปเป็นทุนเปิดร้านส้มตำ

ตามแหล่งชุมชนตามตลาดนัดนะครับ

ไปทำตำขายเอง
จะได้ช่วยเขาแบ่งเบาภาระเขาอีกแรงหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งคือผมก็
อยากลงทุนทำโรงเรือนเพาะต้นไม้
ให้เป็นหลักจริงสักที

ซื้อดินซื้อกระถางซื้อพันไม้
ประมาณเนี้ยครับ นั่นหมายถึงว่าต้นไม้เนี่ยเราก็เพาะทิ้งเอาไว้ แต่ระหว่างทางเนี่ยระหว่างรอต้นไม้เจริญเติบโตบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยใช่ครับ ครับ
ก็ยังมีร้านส้มตำที่ไปเล่ขายได้ ก็เป็นรายได้เสริมเข้ามาทั้งสามีภรรยา ค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาสู้กันไปนะแอมนะ ครับ
ถ้ามันเหนื่อยมันท้อพยายามหากำลังใจจากที่ดีที่สุดคือคนใกล้ตัวแล้วเนี่ยเด็กน้อย
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับมีภาพครอบครัวมอบเอาไว้ให้เป็นที่ระลึกนะฮะ
เพื่อเป็นความทรงจำที่ดีนะหนู
นี่คือภาพครอบครัวจริงแล้วครอบครัวเราเคยถ่ายรวมกันแบบนี้ไหม
เก็บไว้เป็นที่ละลึกนะมีรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัว
นี่คือภาพแห่งความทรงจำที่ดีพี่เอคิดว่าทุกคนได้ดูภาพนี้เพราะมีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นเลย
ขอให้มีความสุขที่ได้มองภาพนี้ทุกครั้งไปนะครับ

คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากครอบครัวของพ่อแอมก็คือ
ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กแต่ต่างก็รักและดูแลซึ่งกันและกัน
ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อแอมจากจังหวัดนครนายก
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพ่อแอมนะครับจากนครนายกนะฮะ

วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

คำถามเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวล้วนเลยครับในวันนี้นะฮะ

พร้อมแล้วขอเชิญพ่อแอมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้แอมมั่นใจเรื่องไหนเลือกเรื่องนั้นขึ้นมาตอบนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งต้นไม้
เรื่องที่สองจังหวัดนครนายก
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นปสาม
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าธอมกับเจอรี่

ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ประเภทไหนครับ
ก็เป็นไม้ยืนต้นครับ

สวนถาดสวนหินประมาณนี้ครับ

คุณผู้ชมจ๋าฝากเอาไว้ด้วยนะครับ

เอาละเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ที่จะไปตกแต่งหน้ากระถาง

เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้เปลี่ยนกระถางนั่นเอง

มาเป็นผู้ช่วยครับสองสาวน้อยมาลูกมา
นี่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางต้นไม้เสร็จนะฮะ
พอปูดินหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องอิงจะเป็นคนโรยด้วยหินทั้งหมดเลย
แล้วใครอะออมหรืออิงดีจะวิ่งเอากระถางไปวางอะลูก

สมมุติว่าครบสิบกระถางนะลูก
ออมวางปั๊บแล้วหนูวิ่งไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
เปลี่ยนกระถางต้นไม้พร้อมตกแต่งให้สวยงามจำนวนสิบต้น
ภายในเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สวัสดีไหมพ่อสวัสดีไหมพ่อ สี่ห้าหก สวัสดีไหม สวัสดี สองหมื่นลูก

ต้องเร็วกว่านั้นครับ
ถนัดขอถุงมือนะลูกไม่ถนัดขอถุงมือนะลูก
ต้องเต็มรถข้อ
หยิบเลยลูกหยิบเยอะ
เอออยู่ไปเยอะลูกไป
ไปดูนะ
ให้พ่อได้ยินด้วยนะลูก สองมือลูกต้องสองมือเลยกำมาเลยเยอะเยอะเยอะ
สาม
ออมออมช่วยน้องออมช่วยน้อง
หมุนไปหมุนไปหมุนไปหมุนไป
โอ้โห

เพราะว่าการจัดวางของครับกับพื้นที่จริงเรามันมาคนละตำแหน่งกันกับที่เราเคยชินมา

เอาละขอให้โชคดีนะครับสำหรับข้อนี้นะฮะ
ไปลูกไปล้างหัวเข่ากันก่อน

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่พลอย
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะฮะ
เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๓

ขอเลือกจังหวัดนครนายกครับ

ขอเชิญแม่พลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นครนายกเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งที่อยู่

วัดพระมณีนะฮะเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายกอีกหนึ่งวัดนะครับ
ที่มีพระประธานศักดิ์สิทธิ์ที่คนนะครับนิยมมากราบไหว้สการะบูชาก็คือ

นอกจากนี้นะฮะเรายังพอทราบข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดมาบ้างไหมพี่พลอย

ละสมาธิดีดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดพระมณีสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่เท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่ห้า
ตัวเลือกที่สองรัชกาลที่หก
ตัวเลือกที่สามรัชกาลที่เจ็ด
ตัวเลือกที่สี่รัชกาลที่แปด

ข้อสองค่ะรัชกาลที่หก
ก็ก้ำกึ่งอยู่ที่รัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด
ก็เลยขอเลือกตอบรัชกาลที่ที่หกข้อสองค่ะ
ตัวเลือกที่สองรัชกาลที่หกครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ลอยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ออมสินแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องออมนะครับ

คือเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๓
บ้านของเราธอมกับเจอรี่
ภาษาไทยระดับชั้นปสามค่ะ
ภาษาไทยระดับชั้นปสามนะครับ
ขอเชิญน้องออมสินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
น้องออมสิน ชอบเรียนวิชาภาษาไทยไหมลูก

มีทั้งง่ายทั้งยาก
วันนี้นะฮะคำที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามนี้นะครับ
เราเอามาจากคลังคำศัพท์ภาษาไทยชั้นป
จากสพก็คืออยู่ในบทเรียนของหนูนี่แหละลูก
สมาธิดีนะคะลูกพร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดเขียนถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งกระยาศาสตร์
ตัวเลือกที่สองอธิษฐาน
ตัวเลือกที่สาม ออกซิเจน
ตัวเลือกที่สี่กันดาล
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ กายศาสตร์ค่ะ
หนูเลือกข้อกายศาสตร์เพราะว่าหนูเดาเอาค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งกระยาศาสตร์ครับ
ออมสินเหลือสาวน้อยอีกคนนึงลูกน้องอิง
หนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องอิงลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องเลือกให้ดีนะ
ก็คือเรื่องบ้านของเรากับ ธอมกับเจอรี่

บ้านของเรานะครับ ขอให้โชคดีครับ
น้องอิงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องอิงลูกหนูมีของเล่นไหมที่บ้าน

ของคนอื่นแต่เขาให้มา คนที่พ่อหนูรู้จัก

แล้วน้องอิงเล่นเล่นยังไงอะลูกลูกโลกนี่เล่นยังไงอะ
มีสวิตช์ให้เปิดอยู่ข้างใต้ตูด

ลูกเหรอแล้วลูกโลกมันหมุนได้ไหม

เราทำปุ่มเป็นสีดำเอาไว้นะครับคุณผู้ชม
แต่ละปุ่มเนี่ยมันมีรูปต่างกันนะครับ
มันจะมีรูปปกหนังสือ
ตลกลูกโลกหูฟังแล้วก็โน้ตดนตรีถูกไหมลูก

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้

ภาพลูกโลกนี้อยู่บนปุ่มกดปุ่มใด
ตัวเลือกที่หนึ่งปุ่มที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองปุ่มที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ปุ่มที่สี่

หนูจำได้ค่ะว่าลูกโลกอยู่ตรงไหน
หนูว่าหนูตอบถูกแน่นอนค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ปุ่มที่สี่ค่ะ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

ครบแล้วสี่ข้อนะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อแล้วนะฮะว่า
สี่ข้อเขาจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดหรือไม่

ล้านบาทได้กลับบ้านสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อแอมจากจังหวัดนครนายกว่า
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะฮะจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เอาละพร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังจ๊ะสาวน้อย

ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะคุณผู้ชมจากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สาม

เวลาพ่อกลับบ้านมาเหนื่อย
หนูก็จะเหยียบหลังให้พ่อ
บางทีก็เอาน้ำไปให้
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำใดเขียนถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ถูกถูก
ถูกครับ

แต่ทั้งสามตัวเลือกนั้นเขียนผิดหมดเลยลูก
ธิษฐานนะฮะต้องเป็นอธิษฐานคือมีสรสีสะกดนะครับ
ส่วนออกซิเจนต้องเป็นออกซิเจนนะครับไม่มีไม้ตรีนะฮะ
แล้วก็ส่วนกันดาลนะครับต้องเป็นกันดาลโดยรอเรือสะกดกับลอลิงสะกดแทนนะครับ
ครอบครัวของพ่อแอมนะครับได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตข้อแรก
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาละข้อต่อไปนะคุณผู้ชมครับ จากเรื่อง บ้านของเราครับ
เวลาหนูเห็นพ่อทำงานเหนื่อยหนูสงสารพ่อ
พ่อเหนื่อย แล้วก็หาตังค์ให้พวกหนูกินด้วย
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพลูกโลกนี้ อยู่บนปุ่มกดปุ่มใด

อยู่บนปุ่มกดปุ่มที่สี่จริงด้วยนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
อีกสองข้อนี้ถ้าไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
นั่นหมายถึงว่าหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับในวันนี้
ลุ้นกันต่อครับกับเรื่องจังหวัดนครนายกครับ

พอบอกให้เขาพักเขาก็บอกพักไม่ได้
ถ้าพักแล้วเราจะเอาอะไรกินอย่างนี้
เราก็ได้แต่ทำกับข้าวให้เขากินอย่างนี้ค่ะ

ก็อยากบอกว่าก็รักเขาตลอดแล้วก็เป็นห่วงเขา
ก็พร้อมที่จะสู้ไปกับเขาตลอด
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วัดพรามณีสร้างขึ้นในรัชกาลใด
หนูขอตอบข้อสองค่ะ

ถูก
ผิดครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร วัด

มณีสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ

แต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อของพ่อแอมนะครับ
ผมเวลาไปทำงานเนี่ยเราก็จะทำงานหนักในคนเดียวตลอด
ช่วงหลังเนี่ยที่ทำให้ครอบครัวผมถึงภาวะที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือโควิด
งานมันหายไปการถูกจ้างมันหายไป
เราก็เหมือนถูกปิดไปด้วยครับ
ครอบครัวผมทั้งครอบครัวเหลือตังค์อยู่แค่ยี่สิบบาท

มันทำได้แค่นี้เองเหรอมันนึกในใจเรานะ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
เปลี่ยนกระถางต้นไม้พร้อมตกแต่งให้สวยงามจำนวนสิบต้น
ภายในเวลาสามนาที
เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
ถ้าไม่เกินสามนาทีหมายถึงภารกิจนี้พ่อแอม
ทำได้ ลุ้นกันต่อครับว่าพ่อทำได้หรือไม่ได้ครับ

เพราะใช้เวลาไปทั้งสิ้นเกินไปเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมครับ
นาทีเจ็ดวินาที

ทำไปได้สองข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ

ดอก
ลุ้นต่อวันนี้แอมมีสิทธิ์เลือกได้สองดอกด้วยกัน
ตอนนี้คุณเล็งไว้ก่อนเลยครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตดอกแรกหยิบครับ
กุญแจต่อชีวิตดอกที่สองหยิบครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
ขอให้โชคดีในการไขในครั้งนี้ให้ได้โบนัสอย่างที่ตั้งใจนะครับ

ครับ

เท่าสาร๑๐๐กิโลกรัมครับ

พ่อแอมจะได้โบนัส

ฝากครอบครัวนี้ไว้ในอ้อมใจ